ไปดูความสวยความอลังการชีวิตในละครเป็นเจ้าหญิง
ชีวิตจริงเจ้าชายมากดฟอลโลไอจีวะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะสาวยายาอุรัสยานั่นเองค่ะ
และเจ้าชายที่ว่านี่คือเจ้าชายจริงนะครับคุณ
เจ้าชายตัวเป็นเลยนะฮะ
คือในไทยเราเนี่ยยายาแทบหลายคนบอกว่า

และที่สำคัญเป็นนางเอกไทยเพียงคนเดียว

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปราบปลื้มใจแทนสาวยายานะ
แล้วก็ปราบปลื้มใจแทนสาวไทยทั้งประเทศเลย

แล้วก็ติดอันดับหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ที่ฮอตที่สุดในโลก
คือหลายคนถ้าเกิดได้เคยติดตามพระองค์ถ่ายนิตยสารแฟชั่นเนี่ย

โชว์กล้ามท้องซิกแพคอยู่ในทะเลก็มาแล้วนะคะ

มาทันพอดีเลยเออลดจริงนะ

เพราะว่าพระองค์ทรงพระสิริโฉมหล่อนี่แหละค่ะ

คือยศคือเจ้าชายจริง

รู้จักพระองค์นะคะเมื่อตอนที่เสด็จมาแข่งกีฬาโปโล

ก็เลยกลายเป็นบทบาทอีกหนึ่งบทบาทของเจ้าชาย

เจ้าชายจะต้องอยู่กินหรูดูแพงอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่เจ้าชายของบลูไนก็ดูแล้วก็ติดดินเหมือนกันนะคะ
ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสาวทั่วประเทศค่ะ
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะคะ
แล้วก็กำลังศึกษาศิลปะการต่อสู้ด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมวยไทย

ยังทรงพระปรีชาด้านเรื่องของการทหารแล้วก็การบินอีกด้วย
เรียกว่าหล่อครบจบที่พระองค์ค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ

แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะค่ะ